คุณผู้ชมฮะเรามาดูข่าวนี้นี่
หนุ่มเสพไอซ์เกิดอาการหลอน

บุกเข้าไปในห้องหญิงสาวจะไปขอเบอร์หญิงสาว

เข้าห้องอยู่ใกล้กับคนเมานี่แหละครับ

ทีนี้ฮะ ตำรวจเข้าไปเลยฮะต้องจับกลุ่มสิครับแล้วก็ถามเขาทำไมบุกเข้าไปห้องสาวแบบนี้เขาบอกว่าอะไรรู้ไหมคุณ แอบ ค่ะอ่า
ชอบมานานครับ ผมแอบชอบเขามานานครับ ชุดสืบสวนตำรวจภูธรสัตหีบ โอ้ โอ้
จังหวัดชมบุรีนะฮะเข้าตรวจสอบบริเวณ
ห้องเช่าแห่งนี้พื้นที่ตำบลบางเสร่นะครับ
หลังได้รับแจ้งจากผู้หญิงคนหนึ่งบอกว่า
มีชายที่อาศัยอยู่ห้องเช่าข้างเนี่ย
เสพยาไอซ์เกิดอาการประสาทหลอน
บุกเข้ามาในห้องขอเบอร์เธอนะครับ

หวาดกลัวมากนะฮะแล้วก็ผู้พักอาศัยคนอื่น
ก็หวาดกลัวมากเช่นเดียวกันนะครับ

นายอาทิตย์ไพรอนันต์อายุสี่สิบสองปี
อยู่ภายในห้องเช่าเพียงลำพังนะครับ
ยอมรับครับว่าผมเสพไอซ์
แล้วผมก็รู้สึกมึนเบลอหลอนนะฮะ

ก แล้วผมเนี่ยก็บุกเข้าไปขอเบอร์โทรศัพท์ของผู้หญิงเขาจริง
เพราะผมเนี่ยแอบชอบเขามานาน

จะพ้นโทษคดียาเสพติดได้เพียงไม่นานครับ

ตำรวจก็ต้องควบคุมตัวส่งดำเนินคดีต่อไป

ตัวฝ่ายหญิงที่ถูกบุกเข้ามาขอเบอร์คุณ

ก็คือนางสาวกุณฑิดาศรีแก้วอายุ สามสิบสอง ปี

ดิฉันก็มีสามีอยู่แล้ว
นี่ไงอยู่กับสามีแล้วก็ลูกชาย

เธอก็เลยอยู่กับลูกชายที่ยังเล็กอยู่

นายอาทิตย์บุกเข้ามาขอเบอร์โทรศัพท์เธอ

นายอาทิตย์มาเคาะประตูห้องอีกครั้ง
แต่คราวนี้สามีเธออยู่ในห้องด้วย
นี่ครับตัวสามีบอกไม่เอาไว้
ก็ต้องแจ้งเจ้าของห้องให้เร่งแก้ปัญหา

ให้มาจับกลุ่มตัวนายสาธิตผู้ก่อเหตุนะครับ
เพราะว่าคนที่พักอาศัยอยู่แถวนั้นก็กลัว
ผู้ชายคนนี้อยู่บุกเข้ามาในห้องคนอื่นเขานะฮะ
ตอนนี้นายอาทิตย์ถูกจับกลุ่มไปแล้ว

ไม่ต้องอยู่ร่วมกับบุคคลอันตรายอีกต่อไปนะครับ